ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ร้อง
ต้องมีสักวันต้องมี
ท่องคำเติมฝัน
ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล
วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจ
ถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะท
น ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง
คือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน
เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน
ให้คอยกังวล ให้ชนบนทางใฝ่ฝัน
จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง
ได้ทำในสิ่งที่รักและคนเชื่อมัน
มีเธอเคียงข้างร่วมทางอย่างเข้าใจกัน
ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่น
ด้วยแรงที่มี
ขอเพียงเธอรออย่ารายอย่าร้างไมตรี
เป็นคู่ชีวิตในยามที่มีวันนั้น

ก็ตอนที่พี่โต้ออกรายการ
ร้องได้ให้ล้านไปหนึ่งปีสามเดือนก็
ชีวิตพี่โต้ก็ดีขึ้นมากครับ
ความสุขของพี่โต้เพิ่มขึ้นด้วยไหม
มีความสุขครับมีความอบอุ่นมีความรักมีกินมีใช้ครับ

กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรา
เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันสงกราน
หรือว่าวันปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะ

เราก็ต้องแบ่งปันความสุขให้กับคุณผู้ชม
พี่ออโต้ค่ะอวยพรให้คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะครับ
แล้วก็ให้มีแต่ความสุขครับ
ครับ ครับ เอาล่ะ
ก็ต้องขอ น้องออโต้สักนิดหนึ่งครับ

วันนั้นน้องออโต้มาขอกอดอา
เพราะว่าตอนนั้นชีวิตไม่ได้เป็นแบบนี้
ยังไม่มีความอบอุ่นยังไม่มีความรัก
วันนี้กอดกันอีกครั้งหนึ่ง

มีความสุขขอให้ออโต้เป็นเด็กดี
มีแต่ความดีจิตใจงดงามสว่างสวัยนะครับ
ก็ขอให้พลังของคุณป่านะคะส่งถึงออโต้

ขอให้ออโต้เป็นเด็กดีโตขึ้น

อยากเป็นนักฟุตบอลครับ
ขอให้ออโต้ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานครับ

ในเมื่อเรามีแล้วเราต้องรู้จักแบ่งปัน

แล้วก็คุณยายเจี๊ยบด้วยนะครับวันนี้เดินทางมาจาก
ใหม่ทีเดียวนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เป็นความสุขเล็กของพิธีกรนะครับ
ที่เราได้มีส่วนช่วยให้ครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ว่าเด็กคนหนึ่งได้มีชีวิตที่ดีขึ้น
ก็อยากจะให้เป็นแบบนี้ทุกท่านนะครับ

แต่ว่าก็ยังมีนักสู้ชีวิตอีกหลายท่านนะครับ

แล้วเขามีชีวิตที่ดีขึ้น
คืออย่างน้องกุ๊กกิ๊กกับน้องออโต้เนี่ย

แล้วก็ที่สำคัญสำเร็จบนเวทีของการแข่งขันเกมด้วย
แต่ก็มีบางคนนะคะที่มาแข่งขันแล้ว
บนเวทีไม่สำเร็จในเรื่องของการแข่งขันเกม
แต่ว่าพอออกไปแล้วชีวิตของเขาเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ต้องมาดูกันนะคะสำหรับเทปพิเศษครั้งหน้า

แปนนี่ก็เป็นนักสู้ชีวิตคนหนึ่งเลยที่

เนื่องด้วยขาเป็นปอริโอนะคะไม่แข็งแรง
เวลาล้มไปทีนึงต้องรอให้คนมาเห็นนะ
ถึงจะลุกขึ้นมาได้ถ้าไม่มีใครมาเห็นก็นอนไปเถอะ
นอนไปจนกว่าจะมีคนมาพบนะคะ
แล้วเขามีใจสู้ชีวิตจริง

แล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณช้าง
พี่ชายที่ขายสายใหม่นะคะที่คุณแม่เป็นนักมวยเก่า
ที่อยากได้หลังคาบ้านครับคนนี้บอกได้เลยว่า

เป็นนุ่มที่ซื่อมาก

ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังขายสายไหมอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าชีวิตเขาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
คุณผู้ชมคะเทปพิเศษในวันพรุ่งนี้ค่ะ

สำหรับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเทปพิเศษนะครับ
ต้อนรับวันสงกรานของเราในวันพรุ่งนี้นะครับ
เวลาเดิมครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
วันนี้ขอให้ผู้ชมทุกท่านมีความสุขความเจริญกันนะครับ

คนที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา

คุณแปรร้อง

คนต่างหันหน้าหนี

ก็ไปซื้อเลย ซื้อเลยไม่ไว้เดี๋ยวหมด
งานการก็มีคนรู้จักแล้วเด็กก็มาขอลายเซ็น
ผมนี่มีมีแฟนคลับเป็นล้านเลยนะ

พี่พี่กูกำลังกินอยู่
เดียวกันเลย คนบ้านเดียว
กันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหน